ยังเตือนภัยกันด้วยค่ะ ฮัลโหลหลวงพ่อคะ อืม
หนูโทรมาจากสำนักงานที่ดินนะคะ หลวงพ่อคะหนูจะอัปเดตข้อมูลค่ะหือ
โหลดแอปมาเลยแลนด์สมาร์ทโหลดเสร็จปั๊บ
เงินในบัญชีหายไป แสนสี่ค่ะคุณผู้ชม เฮ้ย
ป้าจานอ่าหนูรบกวนเข้าไปที่หน้าไลน์หน่อยนะคะ อ่า
เจอไลน์ของเจ้าหน้าที่สำนักงานที่ดินทักไปไหม
เดี๋ยวพระอาจารย์คะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะคะ
เดี๋ยวหนูจะให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายกองทะเบียนออนไลน์ ติดต่อพระอาจารย์เข้าไปนะคะ
แนะนำขั้นตอนการลงทะเบียนให้นะคะ ให้ผู้เชี่ยวชาญแนะนำให้นะคะ
จะได้รวดเร็วเนาะ ได้ได้ ผ่านช่องทางไลน์นะคะ
ค่ะถ้าอย่างนั้นหนูขออนุญาตวางสายในทางตรงนี้นะคะ
ที่เป็นแอปพลิเคชันไว้อัปเดตข้อมูลจากกรมที่ดินอะพี่น้ำแข็ง

เพราะอะไรรู้ป่ะ เขาใช้วิธีการแบบนี้แหละดอม โอ้โห

แล้วโลโก้ของแอปมันเป็นโลโก้แบบโลโก้ของสำนักงานที่ดินน่ะ

นี่ไงถึงบอกว่าพอโหลดแอปปั๊บ

คือเขาให้สแกนหน้าด้วยพระท่านก็สแกนหน้า
ปรากฏว่าตังค์ในบัญชีหายไปสามบัญชี
รวมแล้วแสนสี่กว่าบาทแสนสี่หมื่นกว่าบาทนะคะ
นี่แล้วปลายสายคือรู้เหรอว่าที่โทรมาโทรมาหา
รู้ก็เรียกพระอาจารย์เลยพระอาจารย์คะ
หนูโทรจากสำนักงานที่ดินนนทบุรีนะคะมันทำ การบ้านมา
โทรหาพระที่ชื่อว่าเอกฉลวย
พระเนี่ยพระท่านอายุห้าสิบเก้าปีค่ะ

อยู่ในอำเภอบางบัวทองที่นนทบุรีนี่แหละ
แหมพระอาจารย์คะหนูจะให้ท่านช่วยอัปเดตข้อมูลที่ดิน
ผ่านทางแอปพลิเคชันหน่อยค่ะแล้วกลายเป็นว่าตังค์หายไป
พระท่านก็เลยเอาคลิปเสียงนี้มาแจ้งความที่สพบางบัวทองค่ะ
เล่าให้ฟังว่าเมื่อปลายเดือนที่แล้วยี่สิบเจ็ดกรกฎานะคะ
คอร์เซ็นเตอร์เขาอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่จากสำนักงานที่ดิน
นนทบุรีจะมาขอข้อมูลโฉนดที่ดิน
อัปเดตให้มันเป็นปัจจุบันไง
หลวงพ่อก็ทำตามที่คนร้ายบอกเลย
แหมบอกให้ดาวน์โหลดแอปอะไรมาเอาก็พิมพ์ตาม

เงินออกไปจริงถามหน่อยพระอาจารย์
ตังค์ออกไปจริงจากกี่ธนาคารเนี่ย

จากออมสินจากไทยพาณิชย์จากกรุงไทย
อัตมานับดูแล้วรวมแล้ว หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาท
พระท่านบอกว่าที่อาตมาเชื่อเนี่ย
โลโก้ของแอปมันก็เป็นโลโก้สำนักงานที่ดินไง
แล้ววัดเองเนี่ยเพิ่งขึ้นสถานะเป็นวัด
กำลังจะโอนที่ดินทั้งหมดเป็นของวัด
ติดต่อกับทางสำนักงานที่ดินบางบัวทองเอาไว้อยู่
เนี่ยอาตมารอรับโทรศัพท์มาหลายเดือนประจวบเหมาะแหม

จริงคือมิจฉาชีพโทรมาได้จังหวะพอดีค่ะ
แล้วเงินในบัญชีทั้งสามบัญชี
จริงเป็นเงินส่วนตัวชื่อของหลวงพ่อนะ
หลวงพ่อเนี่ยจะเอาไว้ใช้จ่ายเอาไว้ใช้จ่ายค่าต่างของวัดนี่แหละ
ดีนะเนี่ยที่บัญชีของวัดยังไม่ได้โดนแฮ็กไปด้วยค่ะ

ตอนนี้สิ่งที่ทำได้ก็คืออายัดบัญชีเอาไว้

เคยเห็นแหละอัตมาก็เคยดูข่าว
แก๊งคอลเซนเตอร์เนี่ยก็เปิดไทยรัฐทีวีนักข่าวเขาก็เตือนอะ
แต่ไอ้รอบนี้มันได้จังหวะที่อัตมากำลังจะทำเรื่อง

ตำรวจบอกว่าอยู่ระหว่างตรวจสอบบัญชีปลายทาง
ตรวจสอบเบอร์โทรศัพท์แล้วเดี๋ยวจะรวบรวมหลักฐานทั้งหมดนะคะ
ให้เจ้าหน้าที่ให้ตำรวจไซเบอร์ให้สอทเนี่ยนะ
ตรวจสอบบัญชีที่โอนไปแล้วก็ตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีด้วย

กลายเป็นว่าตอนนี้เราไม่ไว้ใจอะไรแล้ว

เบอร์โทรคนจะส่งของบางคนยังไม่กล้ารับเลย